ซึ่งในทีมเขาเรียกว่าบ๊อบบี้คนเหล็ก
คือจิตใจแข็งแกร่งร่างกายดีมาก
แล้วชิดติดลบเนี่ยมาติดทงได้อย่างไรในปัจจุบันนี้

นะครับผมพูดไปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่าครอบครัวของเขาไม่เคยมีโอกาส

แล้วบางทีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกมาทำมาหากินเป็นนักเตะอาชีพ

อยากจะมีโอกาสให้บอบบี้ได้พาครอบครัวมาเที่ยวที่กรุงเทพดูบ้าง
แล้วก็คงจะได้เห็นมุมมองน่ารักของเด็กคนหนึ่งที่ต่อสู้กับชีวิตมา

ติดตามช่วงนี้ได้ในช่วงฟุตซอลสตอรี่ครับ
ชีวิตในช่วงวัยรุ่นของใครหลายๆคน
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่การเรียน
เล่น และเที่ยวไปเรื่อยๆ

เรียกได้ว่าต้องทุ่มเททุกนาที
ให้กับการฝึกฝนที่หนักหน่วง

ทีมชาติมานำหน้าชื่อตัวเอง
บ๊อบบี้ อนันตชัยปราบวงศา

ที่ถูกเรียกมาซ้อมในนามทีมชาติครั้งแล้วครั้งเล่า

ที่ชีวิตช่วงของการเที่ยว เล่นตามวัยได้หายไป

ทำให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งต้องจากบ้านมาไกล
เพื่อแสวงหาความสำเร็จ
แม้จะต้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง
แต่นั่นหมายถึงแรงผลักดันให้เขาก้าวไป

มาเป็นรางวัลสำหรับครอบครัวที่เฝ้ารอ
ดีเนาะบ่เคยเห็น จะเป็นงามหลาย ไปเล่นสวนน้ำวันนี้วันนี้ไปเล่นสวนน้ำครับ เออเดี๋ยวไปนั่ง วันนี้ก็พาน้องพาแม่เล่นสวนน้ำสวนสยาม
แล้วก็ พากันเล่นคลื่นน้ำทะเล ก็สนุกสนาน

เนี่ยครับครั้งแรกผมพาแม่มาสวนสยาม
ก็จะพาแม่กับน้องมาเล่นสไลเดอร์เป็นครั้งแรกครับ
เคยเล่นอยู่บ่

ห้ามปล่อยมือเด็ดขาดนะครับระวัง เนี่ยครับผมจะพาน้องมาเล่น

ต้องสูงร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ ครับ

โถความสูงไม่ถึง

ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พี่บ๊อบบี้พาเล่นเครื่องเล่นอื่นๆดูครับ
อิ่มอกอิ่มใจ ยิ้มแก้มปริกันทั้งวันทั้งครอบครัว
และนี่คือครั้งแรกที่ได้รวมตัวกันในรอบหลายปี
ที่มีครบทั้งคุณยายคุณแม่น้องชายและน้าสาว
ผู้ที่คอยอบรมสั่งสอนและให้ความช่วยเหลือบ๊อบบี้มาโดยตลอด
ครั้งนี้คือครั้งแรกครับ
ที่ผมได้มาเที่ยวกับครอบครัวแบบพร้อมๆกัน
ก็มีความสุขครับพี่
ตอนเด็กก็ที่บ้านก็อยู่กับยายกับน้า
ให้กับแม่ตอนนั้นแม่ก็ทำงานในกรุงเทพบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อบบี้เป็นคนที่ชอบอยู่ส่วนตัว

ถ้าอยากได้อะไรจะเก็บเงินไว้เป็นส่วนตัวของตัวเอง

เขาก็เป็นคนดีอยู่จ้ะตั้งใจเรียน
ยายถึงส่งให้เขาเรียน
จุดเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลหรือฟุตซอลของบ๊อบบี้
คงไม่ต่างจากเด็กต่างจังหวัดทั่วๆไปสักเท่าไหร่
แต่ที่แตกต่างคือหัวใจที่โตกว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกัน
หัวใจที่เด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่น
พร้อมจะก้าวออกมาสู่โลกเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง
เขาต้องเลือกกิจกรรมในการเรียนการสอนของ ในมัธยม
อย่างนี้พี่ ผมก็ได้เลือกฟุตซอลกับฟุตบอลอย่างเงี้ยครับ
พอขึ้นมัธยมม สี่ ผมก็เลือกที่จะแบบชอบฟุตซอลแบบจริงๆจังๆเลยครับ
ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนแล้วก็ได้เป็นตัวแทนจังหวัด
และตัดสินใจก้าวออกมาจากเส้นทางที่แม่และยายได้วางเอาไว้
แม้จะมีชื่อแค่ติดทีมซ้อมแต่นั่นคือแรงผลักดัน
ที่ทำให้บ๊อบบี้ต้องก้าวไปให้ไกลขึ้นกว่าเดิม
ก็ทางที่บ้านผมไปบอกยายก่อนครับแล้วผมบอกว่า
นี่ผมมีชื่อ ขึ้นไปซ้อมที่อยู่กรุงเทพนะที่ผมขึ้นไปคัดอย่างเงี้ย
แต่เราที่แน่คือแบบว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้เรียนจริงหรือเปล่า
พี่ ยายก็บอกว่าให้เรียนอยู่ศรีสะเกษ เขาได้โควต้าเขาก็ไม่เอา
ก็อยากมาที่นี่ ยายก็บอกว่าอย่าไป เขาก็จะมาให้ได้
ถ้าสมมุติผมเดินอยู่เส้นทางเส้นเดิมผมก็รู้แค่เส้นทางที่ผมไปมา
ผมเลยตัดสินใจเลือกหาเส้นทางใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างครับ
ทางบ้านยากจนเนอะก็เลยบอกว่า
อบบี้ได้โคต้าตั้งหลายโรงเรียนทำไมไม่ไปโรงเรียนอื่นลูก
เราจะไปสู้ที่กรุงเทพไหวเหรอ
น้องบ๊อบบี้ก็เลยบอกว่าจะไปจะมาให้ได้
ก็มีเงินติดตัวมา สองพัน มาสู้ชีวิตที่กรุงเทพ
ผมบอกว่าถ้าสมมติวันวันหนึ่งผมยังไม่ได้ดีแล้วผมจะไม่กลับบ้านนะ
ไม่อยากจะกลับไปโดยที่แบบว่า

ด้วยฐานะที่ไม่ได้มีเหมือนคนอื่น แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่แสวงหาเส้นทางใหม่ให้ชีวิต
ทำให้เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ด้วยเงินติดตัวเพียง สองพัน บาท
แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่เขาก็ไม่คิดที่จะหันหลังกลับ
ลำบากที่สุดก็ปีหนึ่ง
อาจารย์เขาให้ผมไปอยู่กับรุ่นพี่ก่อน
เพราะว่าตอนที่ผมขึ้นมาผมยังไม่มีชื่อที่แบบว่าจะสมัครเรียน
แต่ละวันที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพบางทีแบบท้อมีร้องไห้
มือกุมหน้าผากก่ายหน้าผากอย่างนี้แล้วเราก็น้ำตาเราก็ไหล
เรามาทำอะไรวะทำไมชีวิตเราต้องดิ้นรนต้องเป็นแบบนี้วะทำไมถึงท้อจังวะอะไรอย่างเงี้ย
พออยู่ได้ประมาณสักเดือนอย่างนี้ก็ได้จะสมัครเรียนครับ
ก็ได้อยู่เป็นห้องของตัวเองเป็น
เราก็คิดแล้วว่าเราจะเอาตังค์ไหนไปจ่ายค่าห้องวะอย่างนี้
พอดีแบบว่ามีรุ่นพี่ในทีมอย่างนี้เขาก็ชวนเราอย่างนี้ไปเดินสาย
ใครชวนไปแข่งบอลที่ไหนเดินสายที่ไหนผมไปหมดเลยพี่
เป็นห่วงมาก คือชีวิตอยู่กรุงเทพ บ้านเช่าข้าวซื้อ
มันลำบากพ่อแม่เคยมาอยู่แล้ว
ตอนเข้ามาใหม่ๆ บางวันก็ไม่มีเงินซื้อข้าวกิน
แม้แต่ละวันการใช้ชีวิตของหนุ่มคนนี้จะไม่ได้ราบรื่นเหมือนวัยรุ่นทั่วไป
แต่ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ จึงทำให้เขากลายมาเป็นนักฟุตซอลอาชีพได้อย่างเต็มตัว
แต่ feel ความรู้สึกที่เราลงไปเล่น สมมติเราเป็นตัวจริงลงไปเล่นแล้ว มันรู้สึกแบบอยากที่จะเล่นฟุตซอลเต็มที่กับมัน
และด้วยพัฒนาการและการฝึกฝนอย่างหนัก
ทำให้บอบบี้ได้รับโอกาสสำคัญ
กับการถูกเรียกไปคัดตัวในนามทีมชาติไทย
ผมโดนถูกเรียกคัดตัวเข้าไปประมาณ สามถึงสี่ รอบมั้งครับพี่
ทุกครั้งที่เราโดนเข้าไปคัดตัวอย่างเงี้ย
คือแบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเรามีชื่อ
เข้าไปซ้อมกับทีมชาติ
บางคนเป็นทีมชาติตัวเก่งเก่าเลยครับ
เราได้พัฒนาฝีเท้าของเราด้วยครับ
แล้วช่วงโค้งสุดท้ายที่จะตัดตัวไปแข่งเนี่ย
คือเราโดนตัดชื่อตลอดเลย
คือมันทำให้เราท้อไหม

แต่ ผมจะสู้ผมจะสู้จนกว่าผมจะติดทีมชาติ
สู้จนกว่าผมจะมีรายชื่อเล่น สิบสี่ ตัวจริง
ถ้าเราคิดว่าเราเต็มที่กับมันแล้ว
ผมคิดว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันของผม
ท้ายที่สุดสิ่งที่ฝันทุกอย่างที่ทุ่มลงไป

และตอบแทนความมุ่งมั่นของเขาในวันนี้
โค้ชเขาบอกว่าเขาวางโอกาสไว้บนโต๊ะ
อยู่ที่คุณว่าคุณจะหยิบโอกาสนั้น

เราอยากจะมีชื่อเล่นในนามทีมชาติสักครั้ง
วันนั้นที่มีชื่อใช่ไหมคือเข้าไปในห้องแต่งตัว

ผมยืนดูเสื้อทีมชาติ

ผมมีชื่อเล่นทีมชาติครับ
ถึงแบบว่าผมจะได้ลงน้อย

ผมตั้งใจทำมันตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ถ้าผมไม่สำเร็จ ผมจะไม่กลับไป
คำนี้ยังคงก้องอยู่ในหัวตลอดเวลา
แม้แต่คุณยายและคุณแม่เอง

เพื่อไปเป็นตัวแทนทีมชาติไทย
เอาจริงเลยผมผมไม่เคยบอกที่บ้านเลยครับ

ผมไม่เคยบอกที่บ้านให้รับรู้เลยครับ
ให้ผมแบบว่าติดทีมชาติจริง
มี สิบสี่ คนที่ลงไปเล่นในสนามเนี่ย

ในความตั้งใจในการกระทำของผม
ดังนั้นแมทแรกของการลงสนามในนามทีมชาติไทย

ก็อยากสารฝันต่อยอดความสำเร็จของหนุ่มคนนี้
ด้วยการพาครอบครัวมาดูแมตช์แรกของเขา

ไม่เคยมีเวลามาดูกันค่ะ

ทางรายการได้ขออนุญาต
โค้ช ทีมงาน และฝ่ายจัดการแข่งขัน
เพื่อขอให้ครอบครัวได้ใกล้ชิดกับบ๊อบบี้มากที่สุด
ก่อนลงทำการแข่งขันแมตช์แรก
ซึ่งครอบครัวก็ได้มารอบ๊อบบี้ที่ mixed zone
โดยที่บ๊อบบี้ไม่รู้มาก่อนว่าครอบครัว
จะมาดูตัวเองเตะแมตช์แรกของการเป็นตัวแทนทีมชาติไทย

เห็นแม่น้ายายเงี้ยมายืนรอตรง ทางรอรถบัสทางเข้าของ ดีใจอะพี่
คือแบบว่าวันนั้นเรามีชื่อลงสนามด้วย
ความรู้สึกของเราที่พูดมาแต่ตอนแรก
เราอยากให้เขาเห็น เราลงไปในสนามในนามทีมชาติ

แต่เห็นในการกระทำของผมว่าผมทำได้แล้ว
แบบบรรยายไม่ได้เลยค่ะมันความรู้สึกว่าตื่นเต้นอะ
เขาทำความฝันของเขาน่ะคือแม่ก็ภูมิใจ
ยายถึงอยากมาเห็นด้วยตาเอง

ถ้าเก๋อะ

ดีใจแห้ง

ความสุขของผมก็คือตอนนี้ครับ
ผมผ่านจากเรื่องราวความทุกข์

ผมก็จะทำให้มันต่อต่อไป

ทำไปเรื่อยทำจนกว่าผมจะเหนื่อยไม่มีแรง
ดูแล้วมันก็ซึ้งนะครับผมว่าหลายคนที่ต่อสู้กับชีวิตแบบนี้